พาคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าใครเป็นคอเพลงลูกทุ่ง
น่าจะรู้จักกันดีกับคุณแดงจิตรกร ค่ะ
เป็นภาพของคุณแดงจิตรกรในสภาพที่ผอมแห้งแล้วก็มีแก้มที่โตกว่าปกติค่ะ
โดยเขียนระบุเอาไว้ว่าคุณนางจิตรกรนั้นเป็นมะเร็งที่ลำคอขั้นสุดท้ายนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวค่ะก็มีศิลปินเข้าไปเยี่ยม
อย่างนางสาวแววตาสถาพรนักร้องต่างสังกัด
ก็เดินทางไปเยี่ยมนายสมจิตเกรดภูเขียวหรือว่าแดงจิตรกร
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้ที่บ้านพักในบ้านทุ่งสว่าง
ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ
ก็หวังที่จะให้มีกำลังใจในการรักษาอาการป่วยให้หาย
และจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะคะ
เช่นเดียวกันกับแฟนเพลงจากหลากหลายพื้นที่
ที่ทราบข่าวการป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ก็เดินทางไปเยี่ยมกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ
คุณแดนจิตรกรก็บอกว่าขอบคุณทุกทานน้ำใจ

ส่วนตัวเองยังมีความหวังที่จะหายป่วย
แล้วก็กลับเข้าสู่วงการร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลายๆเด้อ ทุกน้ำใจ ถึงแม้ว่าสิบ่หลายก็คนละนิดละหน่อยมันหันได้หลายเองดอกครับ นี่แหละเพิ่นว่า เนาะคนบ่ฮอดเขาตายก็บ่ว่าชีวาดคือว่านั่นล่ะผมก็หวังว่าให้เป็นจั่งซั้น
นะครับ แล้วก็ยินดีพร้อมที่สิ กลับไปรับใช้พี่น้องอีกคือเก่า
เสียงเศร้าร้องเพลงบ่เศร้าดอกครับ ว่าจะหายขออย่างเดียวเท่านั้น มันหาย
ส่วนกรณีที่บริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดซึ่งเป็นต้นสังกัด
รวมถึงครูเพลงแล้วก็ศิลปินนักร้องจะจัดคอนเสิร์ตระดมทุนช่วยเหลือ
ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะคุณแดงบอกว่าถ้าอยู่ไม่ไกลเนี่ย
ไปร่วมแน่นอนแต่คงไม่สามารถร้องเพลงได้
ก็ขอแค่ได้ไปทักทายแฟนเพลงบ้างก็สุขใจแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้
ภรรยาของแดงจิตรกรก็บอกว่าทราบซึ้งและขอบคุณในน้ำใจของคนไทยที่มอบให้
เพราะว่าลำพังทำอาชีพไร่อ้อยเนี่ยรายได้ไม่แน่นอน
เพราะต้องจ่ายค่ารักษาด้วยแล้วก็ส่งเสียลูกเรียนอีกสามคน
รายได้ก็ไม่พอกับรายจ่ายค่ะ
ส่วนในกรณีที่ต้นสังกัดจะพาไปรักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพ
ภรรยาก็บอกว่าขอบคุณในความเมตตา
แต่ว่าสภาพร่างกายของคุณแดงตอนนี้เนี่ยไม่สามารถเดินทางไกลได้นะคะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ช่วยส่งไปรักษาโรงพยาบาลใกล้บ้านจะดีกว่า
จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลเพราะว่าก็ต้องดูแลลูกอีกสามชีวิตด้วยค่ะ